คือหลายคนก็วิเคราะห์กันใหญ่เลยว่าตกลงคลิปนี้ของจริงใช่ไหมอืม
แม้ตำรวจจะออกมายืนยันแล้วคนใกล้ชิดที่เคยพบเจอเสียแป้งก็ออกมายืนยันแล้ว
อ้าวมีอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะพันธุ์ตำรวจโทวิรัติจีนเมือง
อ่าออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงค่ะ นี่มือปราบเสียแป้งแล้วนะ
คลิปนี้ของจริงแน่นอน รู้จักจริงๆนะ แสดงว่ารู้จักเสียแป้งดี
วิเคราะห์เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ฟังจากเสียงดูจากท่าทางเนี่ย
คล้ายเสียแป้งมากนั่นแหละ แต่เขาบอกว่า จริงๆจากการที่ สัมผัสกับเสียแป้งมานานเนี่ย
รู้สึกว่าหน้าตาไม่ใช่ในลักษณะนี้เท่าไหร่หลังจากที่ไล่ล่ากันมานานอะนะ
แต่เอาจริงบางทีด้วยหนึ่งเดือนที่ต้องใช้ชีวิตแบบหนีการไล่ล่าอยู่ในป่า
หรืออาจจะมีแอปในโทรศัพท์เดี๋ยว นี้ โทรศัพท์แอปมันจะ มีแบบว่า ทำอัตโนมัติปรับสงปรับแสงปรับหน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ One week two Four
อาจจะเป็นเพราะแอปและจากการที่หลบหนีอยู่ในป่านานหรือเปล่าเลยทำให้หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหน่อย
มามันมันไม่ใช่แบบนี้

แต่มีการแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปบ้างถูกต้องไหมครับ
น่าจะอาจจะใช้แอปในโทรศัพท์อะไรไม่ทราบ
แต่ว่าหน้าตามันมันไม่ใช่แบบนี้นะผมว่า

คือท่านบอกว่า

แต่หน้าเนี่ยมันแม่ไม่ค่อยคุ้น
ไม่ค่อยคุ้นเท่าที่เคยไล่จับมาเนี่ย

เขาบอกว่าคล้ายอยู่แต่ว่ามันไม่สักทีเดียว

แต่หน้า หน้าตาน่าจะไม่ใช่คืออาจจะดู ดูสดใส หน้าตา
ผ่องใสดูเกลี้ยงเกลา
ไม่เหมือนภาพในโปสเตอร์หรือว่าต่างที่เคยเจอ

ทีนี้เนี่ยแหมพบตรบอกว่า
ตำรวจรู้ข้อมูลแล้วล่ะว่าเสียแป้งนาโนตเนี่ย
ลงจากหนีลงจากเขาบรรทัศน์มาตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนใช่ไหม
แปลว่ารู้มาก่อนสี่วันแล้วนะ

คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่เย็นวันนี้ก็จริง

สมมุติอัดวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเพิ่งเผยแพร่วันนี้
คิดว่าเขาจะยังอยู่ตรงตรงสวนปามที่มีรั้วตรงนี้อยู่เหรอ